ซึ่งเมื่อวานนี้ ห้า พฤษภาคมนะคะ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศพยุหยาตราทางสถลมาก
ไปยังวัดบวรนิเวศวิหารวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
และวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
ท่ามกลางประสบกรณิกรไทยที่ร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างเนืองแน่น
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ทรงเครื่องบรมคติยราชภูสิตาพร

ทรงพระมาลาเศร้าสูงและทรงพระแสงขันชัยศรี
ประทับพระราชยานพุทธตานทอง
เสด็จออกจากเกยพระที่นั่งอาพรพิโมกปราศาสตร์
ในพระบรมมหาราชวัง
ชาวพนักงานประโคมมโหระทึก
แตรทหารกองเกียรติยศสามเหล่าทัพถวายความเคารพ
วงดุริยางบันเลงเพลงสันเสริญพระบารมี
ทหารบกทหารเรือและทหารอากาศ
ยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติฝ่ายละ ยี่สิบเอ็ด นัด
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
พยุหยาตราทางสถลมากตามโบราณราชประเพณี
มีกองทหารแห่นำริ้วขบวน
ออกทางประตูวิเศษชัยศรี
เลี้ยวขวาถนนหน้าพระลาน
เลี้ยวซ้ายไปตามถนนราชดำเนินใน

เลี้ยวขวาถนนบวรนิเวศ

ไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร
โดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
จัดตามแบบโบราณราชประเพณีประกอบด้วย

มีตำรวจม้านำวงดุริยาง
กองผสม กองพันทหาร

ราชวรลบรักษาพระองค์
ขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
หรือขบวนเสด็จประกอบด้วย
ส่วนนำริ้วซึ่งมีเจ้าพนักงานพระราชพิธีนำริ้ว
เยื้องด้วยประตูหน้า ขวา และซ้าย
ตามด้วยสารวัตรขบวนและนำริ้วขบวนมาด้วย
ธงสามชายหักทองขวาง
จากนั้นตามมาด้วยตอนเครื่องประโคม
ซึ่งมีทั้งกลองมโหระทึกกลองชนะ
จ่าปี จ่ากลอง สารวัตรแตร
แตรฝรั่ง แตรงอน และสัง

มีผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ประธานกรรมการจัดงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
และประธานจัดงานฝ่ายต่าง
พร้อมด้วยผู้บัญชาการทหารสูงสุด
หลัดกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการเหล่าทัพ
และผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

อีกส่วนในขบวนเสด็จคือส่วนพระราชยาน
ประกอบด้วยตอนเครื่องสูง ตอนเครื่องสูงหน้า
ซึ่งมีฉัดเครื่องสูงหักทองขวาง
และมีริ้วมหาดเล็กเชิญพระแสงวางเครื่องหน้า
จากนั้นเป็นตอนพระราชยานประกอบไปด้วย
ฉัดพระกวภาพระเสมาธิปัตย์พระชัดชัย
เจ้าพนักงานกลับสัญญาณผู้บอกกระบวน

นายทหารราชองครักษ์เชิญทงชัยราชกระบี่ยุทธ
และทงชัยพระคุดผ้า
ซึ่งส่วนของชุดแบกหามพระราชยานพุทธตานทอง
เป็นส่วนสำคัญที่สุดในริ้วขบวนนั้น
กำหนดให้ทหารมหาดเล็กราชวรบรักษาพระองค์
เป็นเจ้าพนักงานแบกหามพระที่นั่งราชยานพุทธานทอง สิบหก นาย จัดห้าผัด เปลี่ยน
แบกหามทุก ห้าร้อยถึงแปดร้อย เมตร ใช้การเปลี่ยนคนแบกหามขณะที่เคลื่อนที่โดยไม่หยุดขบวน
นอกจากนี้ยังมีพนักงานถือม้ามรองพระที่นั่งทรง
เจ้าพนักงานอินพรมเชิญทวน
แถวทหารมหาดเล็กราชวรบรักษาพระองค์แซงเสด็จ
ตอนเครื่องสูงหลังและประตูหลัง
ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระบรมราชินี
และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา
นเรนธิราเทพยาวดี
ทรงพระดำเนินร่วมในตอนนี้ด้วย
จากนี้ยังมีพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์

ในฐานะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ เก้าศูนย์
เข้าร่วมในการนำแถวแซงเสด็จฝั่งซ้าย
คู่กับพระราชยานพุทธตานทอง
โดยมีผู้ร่วมริ้วขบวนทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก นาย
แต่งกายตามโบราณราชประเพณี
เว้นทหารมหาดเล็กราชวรลบรักษาพระองค์แซงเสด็จ
ทหารรักษาพระองค์ในขบวน
ทหารกิตยศนำและตาม
ราชองครักษ์ในพระองค์คู่เคียง
สวมเครื่องแบบเต็มยศ
ปิดท้ายด้วยขบวนหลังประกอบไปด้วย
วงดุรยางและกองพันธหารเกียรติยศ
ตามเสด็จกรมทหารราบที่สิบเอ็ด
มหาดเล็กราชบรบรักษาพระองค์

สมเด็จพระกณิตฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินทร
มหาวชิลาลงกรวรราชภักดี
สิริกิจจารินีพิรยพัฒน์รัฐศรีมาคุณากรปิยชาติ
สยามบรมราชกุมารี

สิริวัณวรีนารีรัฐราชกัญญา
พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุธาพร
และพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ
ทอดพระเนธริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ขณะริ้วขบวนเคลื่อนผ่านพระพราที่ประทับ
เส้นทางการยาตราริ้วขบวนจากพระบรมมหาราชวังมายังวัดบวรนิเวศวิหาร
รวมความยาวเกือบห้าร้อยเมตร

พระราชาคณะ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา
ส่งศักระพระพุทธชินศรีพระประธานในพระอุโบสถ
ทรงถวายราชศักระพระบรมราชสรีรังคารรัชกาลที่หกและรัชกาลที่เก้า
จากนั้นยาตราริ้วขบวนไปตามถนนพระสุเมน
เลี้ยวขวาถนนราชดำเนินกลางที่ลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์
โดยตลอดเส้นทางเนืองแน่นไปด้วยประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
ต่างเปล่งเสียงทรงพระเจริญกึกก้องไปทั่วถนนราชดำเนินกลาง
โดยการเดินนั้นเป็นแบบกึ่งสวนสนาม
ตามจังหวะดนตรีเพลงพระราชนิพลหกเพลง
ซึ่งบันเลงโดยวงดุริยางประกอบด้วย
มาร์ทราชวรลบ ยามเย็น ใกล้รุ่ง สรรเสริญเสือป่า สรรเสริญพระนารายณ์

ถือเป็นการจัดริ้วขบวนแห่ตามโบราณราชประเพณี
ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติและแสดงถึงพระเกียรติแห่งพระมหากษัตริย์
ริ้วขบวนได้ยาตราต่อเนื่องไปแล้วเลี้ยวซ้ายที่ถนนอัสดาง
เลี้ยวซ้ายถนนบำรุงเมืองเลี้ยวขวาถนนเฟื่องนคร
และวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม ระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตร
เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
ทรงสักการะพระบรมราชานุสวรีรัชกาลที่ห้า
แล้วสมเด็จพระอริยวงศาคตยาน สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
เจริญชัยมงคลคาถา จากนั้นทรงสวมพระรัศมีทองคำ
ลงยาราชาวดี ฉับพันรังสี ที่พระเศียร พระพุทธอังคีรส
พระประธานพระอุโบสถเสร็จแล้ว
ทรงถวายราชศักระพระบรมราชสรีรางคารในรัชกาลที่เจ็ด
พระราชสรีรางคารสมเด็จพระบรมราชินีในรัชกาลที่ เจ็ด
และพระบรมราชสรีรางคารในรัชกาลที่เก้า
จากนั้นริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศยาตราไปตามถนนเฟื่องนคร

เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
เทียบพระราชยานพุทธตานทองที่เกยหน้า
วัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามระยะทางประมาณหกร้อยห้าสิบเมตร
ทรงศักระพระพุทธเทวปฏิมากรพระประธานในพระอุโบสถ
ถวายราชศักระพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่หนึ่งเสร็จแล้ว
พระเทพวีรพรถวายอดิเรกและถวายพระพุทธเทวปฏิมากรทองคำจำลอง
แล้วประทับพระราชยานพุทธตานทองยาตราไปตามถนนท้ายวัง
จากนั้นขบวนพระบรมราชอิสริยยศเลี้ยวขวาที่ถนนมหาราช
เลี้ยวขวาถนนหน้าพระลาน และเลี้ยวขวาเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง
ใช้เวลาเรียบพระนครนานกว่า หก ชั่วโมง
ท่ามกลางประสบกรณิกรไทยที่ร่วมใจกันใส่เสื้อสีเหลือง
ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วยความปลื้มปิติ
ได้ชื่นชมพระบารมีของราชการที่สิบและเปล่งเสียงแทร่ซ้องสรรเสริญ
ทรงพระเจริญดังกึกกล้องทั่วราชอาณาจักร
นับเป็นพระราชพิธีสำคัญครั้งประวัติศาสตร์ของชาติไทย